คะเนื่องด้วยโควิดสิบเก้าในช่วงนี้

ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ายังมีผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ที่รอคอยเตียงรอคอยโรงพยาบาล
รอคอยความช่วยเหลือจำนวนมากจริง
ทีมข่าวของเราเห็นเรื่องราวที่
คุณผู้ชมส่งเรื่องมาขอความช่วยเหลือทุกวัน ครับ
เราก็ไม่นิ่งเฉยนะคะเราตามต่อให้
เราพยายามที่จะประสานความช่วยเหลือให้

พ่อเขาป่วยโควิดสิบเก้ายังไม่ได้เตียงเลยค่ะ
แล้วก็มีภาพนี้เป็นผู้ชายอายุเจ็ดสิบ
ต้องใช้เครื่องออกซิเจนแล้วก็นอนอยู่
มีข้อความบอกว่ารบกวนหน่วยงานต่าง

เริ่มหายใจเหนื่อยหอบมีโรคประจำตัวด้วย
ปอดและทาลัสซีเมียน้ำหนักน้อยตัวเล็ก

ตรวจพบเชื้อเมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่บ้านแขวงจอมทองเขตจอมทองกรุงเทพ

บอกว่าตอนนี้คนในครอบครัวก็ช่วยกันโพสต์ด้วย
แล้วบอกว่าตอนนี้อาการคือหนักแล้วนะคะอยู่ในกลุ่มสีแดงแล้วอะค่ะ
คือต้องไปโรงพยาบาลแบบให้คุณหมอดูแลอย่างใกล้ชิด
ก็มีการทิ้งเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ให้ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอแบบนี้นะคะ
มีข้อมูลมาว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม
ผู้ป่วยรายนี้เนี่ยเริ่มไม่สบายเจ็บคอไอหนักมากจมูกไม่ได้กลิ่น

กรกฎาคมไปหาหมอตอนแรกหมอบอกว่าเป็นไข้หวัด
แต่ถ้าไม่ดีขึ้นก็ให้ไปตรวจโควิดสิบเก้า
กรกฎาคมก็เลยไปตรวจไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
สิบห้ากรกฎาคมผลออกมาเป็นบวกนะคะ
กรกฎาคมไข้ไม่ลดท้องเสียอาเจียนเบื่ออาหารจมูกไม่ได้กลิ่น
ถัดมาสิบเจ็ดกรกฎาคมเริ่มกินอะไรไม่ได้แล้วค่ะ
ท้องเสียหายใจไม่ออกแน่นหน้าอกหายใจติดขัด
กรกฎาคมเริ่มดีบ้างขึ้นนิดหนึ่งเริ่มดีนิดหนึ่ง
เพราะว่าได้เครื่องออกซิเจนแต่ว่าพอมาสิบเก้ากรกฎาคมคือวันนี้เนี่ย
อาการเริ่มมาอีกรอบหนึ่งคือเริ่มแน่นหน้าอกแล้วก็หายใจไม่ออกนะคะ
ทีมข่าวของเราพยายามประสานความช่วยเหลือให้
นี่ค่ะที่ทีมข่าวของเราคุยด้วย
นายอนันต์ยอดจิตค่ะคนนี้นะคะเขาเล่าให้ ฟั งว่า Look at
พ่อเขาเนี่ยค่ะชื่อนายอำนวยตอนนี้อายุเจ็ดสิบห้ามีโรคประจำตัว
อย่างที่บอกไปตามโพสต์แล้วก็ติดเชื้อโควิด๑๙
คาดว่าติดจากลูกค้าที่มาซื้อของที่บ้านเปิดเป็นร้านขายของชำ
พอรู้ว่าติดเชื้อก็ดูแลกันที่บ้านนะคะ
แต่ตอนนี้อาการซุดลงเรื่อยนะคะ
ยังไม่มีเตียงยังไม่มีโรงพยาบาลนะคะ
ตอนนี้คือไม่กินข้าวแล้วอาการอ่อนเพลียเหนื่อยหอบแล้วก็วันอาทิตย์
คือนอนตะแคงตลอดเวลาเหมือนภาพนี้ค่ะ

เพราะว่าเป็นการนอนท่าเดียวที่พอจะหายใจได้
ก็กลัวว่าอาการจะสุดหนักไปมากกว่านี้
ถ้ายังไม่มีเตียงรักษานะคะ ก็พอเขาเป็นไข้มาได้
ประมาณสองสามวันเขาเขาอยู่อยู่เขาบอกไม่ได้กลิ่นพอไม่ได้กลิ่นเราก็เลยชักไม่ดี
เริ่มบอกไม่ได้กลิ่นประมาณวันที่สิบสี่อย่างเงี้แต่แกเป็นไข้

คือมันสิบสี่มันเป็นวันพุธใช่ไหม

แกเหนื่อยเราก็รักษากันคือมันไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามา
เราก็ยาเยอะมันไม่มีใครให้คำปรึกษาหรอกครับ
เราก็ให้กันตามสภาพวันแรกไอ้ที่รักษาคือ
ก็ให้ยาฟ้าแล้วจนแกก็ถ่ายมากพอถ่ายมาก
มันก็ ก็อ่อนเพลีย คือคือคือมันมันไม่มีคำปรึกษาครับ
เราก็รักษากันเอง มันมัน อยากให้ให้ให้เข้ามาดูแล
สิ่งที่กังวลมากเลยก็คือตอนนี้คุณพ่อยังอยู่ที่บ้าน
และในบ้านอยู่กันหลายคนในบ้านมีเด็กเล็กด้วยนะคะ
ก็เลยกังวลว่าคนอื่นในบ้านนะคะ
ก็จะพลอยติดเชื้อโควิดสิบเก้าไปด้วย
ถ้าคุณพ่อยังไม่มีเตียงรักษาแล้วก็อาการเริ่มหนักขึ้นแล้วด้วยค่ะ
คือบางบ้านสภาพพื้นที่ก็ไม่พร้อมที่จะกักตัว

ถ้าไม่นับเรื่องอาการเจ็บป่วยที่ต้องให้แพทย์ประเมินว่าจะรักษาที่บ้านได้หรือเปล่านะครับ